ไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องราวอาถรรพ์ของพญานาคโบราณ

แล้วก็โดนบันดาลให้สร้างวัดจนสำเร็จออกมาเลยนะคะ
ที่วัดแห่งนี้เลยเหตุเกิดที่วัดสุรินทราช
หรือว่าวัดป่าแงเลขที่หนึ่งแปดแปดหมู่เจ็ดตะบนขี้เหล็ก

วัดนี้เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ
ที่บริเวณบันไดทางขึ้นวิหาร
มีองค์พญานาคโบราณผูพัง
เคียงคู่กับองค์พญานาคที่สร้างขึ้นมาใหม่

ทำไมถึงมีพญานาคแบบโบราณด้วย
แล้วก็มีพญานาคใหม่ที่สร้างขึ้นด้วย
คือผู้ที่มากราบไหว้เนี่ยเขาแปลกใจกัน

คือเขาจะบอกกันว่าที่นี่สถานที่วัดแห่งนี้
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในประเทศไทยด้วย

สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้
ก็มีอายุเก่าแก่กว่าสี่ร้อยปีเลยนะคะ
มีการบูรณะใหม่ในสมัยพระเจ้ากาวิโล
เจ้าชีวิตอ้าวอดีตผู้ครองนครเชียงใหม่ค่ะ
คือตอนนั้นบูรณะขึ้นมาก็สี่ร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
ต่อมาก็ซุดโทรมแล้วก็เกิดอาเภษขึ้นด้วย
ใครก็ตามที่จะมาสร้างหรือบูรณะวัดแห่งนี้ใหม่

จะต้องมีเชื้อสายเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่
ก็เลยไม่มีใครกล้าเข้ามาสร้าง

ก็เลยเหลือเสียดเซี่ยวความเก่าของตั้งแต่ยุคนั้นสมัยนั้นบางส่วนเอาไว้
ใช่ค่ะนี่คือรูปแบบสมัยเก่าเลยนะ
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระครูประพัฒน์จินดาพรหรือครูบาจินดา เจ้าอาวาสวัดป่าแง
ท่านได้พยายามหาทุนมาบูรณะทั้งองค์พญานาคแล้วก็พระประธานหลวงพ่อใหญ่
ปรากฏว่าอย่างนี้ค่ะมีงูงูประหลาดปรากฏตัวขึ้นในโพรงใต้ต้นโพหน้าวิหาร
เป็นลักษณะเจ็ดสีแล้วสวยงามมาก
ชาวบ้านที่พบเห็นเนี่ยเขาบันทึกภาพถ่ายเอาไว้ได้ด้วยนะ
เขาก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะเป็นองค์พญานาคเจ็ดสีมาปรากฏกายให้เห็น
แล้วก็มีการบอกต่อกันไปและทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราเนี่ย
เคยนำเสนอข่าวแบบพาดหัวข่าวติดต่อกันมาสามวัน
นี่ไงแบบนี้เลยค่ะนี่คุณดู
แห่ดูภาพถ่ายงูเจ็ดสีฮือฮากันไปหมด
ทำให้ผู้คนทั่วสารทิศพากันมารอชม
แล้วบางคนเขาบอกว่าก็ได้โชคดีนะประสบโชคดีกันไปจำนวนมาก
ทางวัดถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัด
จึงไม่ได้มีการลื้อถอนออกแต่อย่างใดนะคะ
แต่ว่ามีการสร้างองค์พญานาคองค์ใหม่ขึ้นมาประกบ
ดังที่เราเห็นกันก็เลยมีเรื่องราวแปลกหรือว่า
ก็จะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมถึงมีพญานาคองค์เก่าขนาดข้างเคียงคู่กันไปกับพญานาคองค์ใหม่ที่บูรณะขึ้นมา
นั่นก็เป็นที่มาที่ไปที่เล่าสู่กันฟังแบบนี้ ผมว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์ดี